เหตุการณ์ที่มีนักเรียนตกลงมาจากตึกชั้นสี่นะคะที่สงขลาเมื่อวานนี้
ซึ่งแม่ก็ยังติดใจสงสัยในประเด็นที่น้องตกลงมา
วันนี้ทางโรงเรียนมีการแถลงชี้แจงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น้องการค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ยังอยู่ในโรงพยาบาล
นักเรียนชั้นมสามที่หัดใหญ่สงขลาตกตึกชั้นสี่
บาดเจ็บสาหัสตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
แต่แม่เขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
เพราะว่าลูกเนี่ยบอกว่าถูกเพื่อนบุลลี่กลั่นแกล้งลุมทำร้ายเอาน้ำสาดเตะขา
เคยแจ้งครูแล้วด้วยนะคะแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้กับลูก
วันนี้ค่ะนายประยุทธ์กาญจนแก้วผู้จัดการโรงเรียน
แถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงโดยเอากล้องวงจรปิดมาอธิบาย
ประกอบกับคำชี้แจงด้วยนะคะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำเสนอไม่ได้ทั้งหมดนะคะ
อาจจะเป็นบางส่วนนะคะซึ่งกล้องวงจรปิดของอาคารเรียนชั้นสามเนี่ย
คุณครูบอกว่าบันทึกภาพน้องตอนที่น้องเดินออกมาจากห้องเรียน
แล้วเลี้ยวซ้ายไปเข้าห้องน้ำคนเดียวหลังจากนั้นก็เดินกลับเข้าห้องเรียน
ภาพต่อไปเนี่ยเป็นภาพที่กล้องจับได้ว่าน้องการเดินออกจากห้องกับน้องเอ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทอันนี้นามสมมุตินะคะชื่อว่าน้องเอ
เสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำกันซึ่งอันนี้ก็ตรงกับข้อมูล
ที่น้องเอเล่าบอกว่าน้องการกับเขาเนี่ยนัดกันไปคุยในห้องน้ำ
จากนั้นน้องเดินกลับเข้าห้องเรียนพร้อมเพื่อนอีกสองคน
สักพักหนึ่งน้องการเนี่ยเดินออกจากห้องเรียนคนเดียว
เดินมาคราวนี้เนี่ยออกไปแล้วเลี้ยวขวาขึ้นบันไดไปชั้นสี่
แล้วก็นั่งเดินไปเดินมาอยู่อีกประมาณห้านาที
จนกระทั่งมีภาพสุดท้ายนะคะจะเห็นว่าน้องเนี่ย
ปีนออกจากระเบียงและกระโดดลงไปชั้นล่างค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยน้องอยู่คนเดียวนะคะ
ก็อันนี้ก็เป็นภาพประกอบคำที่วันนี้ทางโรงเรียนออกมา

ส่วนทำไมน้องถึงตัดสินใจแบบนั้นเนี่ย
รองผู้อำนวยการบอกยังไม่ทราบนะคะยังตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
กำลังสอบถามเพื่อนสนิทที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า
เขามีปัญหาส่วนตัวหรือเปล่าหรือมีปัญหากับเพื่อนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบข้อมูลกับฝ่ายปกครอง
ที่ก่อนหน้านี้น้องมีเรื่องอะไรกับเพื่อนหรือเปล่า

โรงเรียนเองก็เพิ่งทราบข้อมูลที่น้องเคยเข้ารักษาอาการซึมเศร้า

การนั้นเนี่ยผมต้องไปดู การลงบันทึกอีกครั้งหนึ่ง
ในเรื่องของการแกล้งการทำ
ดังนั้นเราต้องไปดูว่าที่คุณแม่ว่าเพื่อนแกล้งน้องกายเนี่ยมีตัว
บันทึกอยู่ตรงนี้ไหมบางครั้ง คุณ

รู้ท่านถึงไม่ได้มามาสื่อสาร

ระบุได้นะครับว่าน้องเครียดมาจากไหนหรืออะไรเพราะตอนเช้า
ทางผู้จัดการโรงเรียนก็บอกนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะตรวจสอบข้อมูล
กับนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยค่ะว่ามีใครอีกหรือเปล่า
ที่มีภาวะสุ่มเสี่ยงทางอารมณ์
อันนี้จะได้เป็นการป้องกันเหตุนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าโรงเรียนไม่ได้ปิดข่าว
อย่างที่มีแชร์กันในโลกออนไลน์นะ
โรงเรียนเอากล้องวงจรปิดมอบให้ตำรวจแล้ว
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่ได้มีการแจ้งความก็ตามค่ะ
เสียใจมากๆขอช่วยกัน บอกบอกทีมงานทุกคนต้องช่วยกัน ห้ามเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นต้องคนที่
พูดจาที่ไม่ถูกต้องโดยที่ว่าไปใส่ไวใส่อะไรพวกเนี้ย เราว่าเราต้องนิ่ง
แล้วก็เอาความจริงมาพูดนะครับ ก็ดูแล
คุณแม่เขาให้ดีที่สุด วันนี้ผมจะไปเยี่ยมเอาเงินค่าเยียวยาไปให้ และคุณแม่ก็เดือดร้อนเรื่องการรักษาพยาบาลต่างๆ
นอกจากที่เกิดไม่ได้แล้วโรงเรียนจะรับผิดชอบทั้งหมด กับเด็กๆที่เสียขวัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องมีการเยียวยายังไง ครับผมห่วงเพื่อนสนิทของเขา
เมื่อวานท่านนิติกรนิติกรของจังหวัดจะไป
อย่าไปคุยเลยเด็กมันร้องร้องตลอดรักกันมากเพื่อนคนนี้
ใช่ต่อไปต้องต้องเจาะลึกเรื่องเรื่องสุขภาพจิตนักเรียน ส่วนน้องการตอนนี้ก็จะเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้นะคะผู้จัดการโรงเรียน
ก็จะไปเยี่ยมและช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาอย่างเต็มที่ค่ะ